ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
ชุดปฏิบัติการนเรศวร ประสานกำลังกับตชดสามสิบสองและกู้ภัยนะครับ
ได้ตรวจบริเวณถ้ำพระแล้วก็ได้โรยตัวลงไปในปล่องได้นะครับ
ลงไปถึงพื้นสี่สิบเมตรนะครับพบว่าพื้นถ้ำไม่มีน้ำนะฮะ
แต่เป็นดินโครนนะครับมีสองตาน้ำผุดเล็กๆนะครับ
แล้วก็ของเราก็ดำเนินการระดมพลส่วนหนึ่งไปขยายผลต่อไป
นี่คือความคืบหน้าที่ทุกคนอยากรับฟังนะครับอาจจะเป็นมุมมองที่ดี
แต่เราตอบไม่ได้หรอกครับว่าเราจะเผชิญอะไรต่อไปจะเจอหรือไม่เจอหรือจะผลเป็นยังไง
ตอบไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะขยายผลนะครับถ้าโชคดีวันนี้แดดออกอย่างนี้นะครับ
เอ่อเราก็จะมีข่าวอาจจะมีข่าวดีหรืออะไรก็ตามนะครับ
ขอให้แดดออกเถอะแล้วเราจะปฏิบัติงานได้แต่การขยายผลไม่จำเป็นว่าจะต้อง เจอ
หรือไม่จำเป็นต้องห้องนี้ต้องไปเดินไปต่อห้องนี้ห้องนี้อาจจะเป็นห้องตันก็ได้
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนี่คือปฏิบัติการจริงๆที่เราเจอวันนี้
ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะฟังมาก อาจจะเป็นข่าวที่ทุกคนหวังจะคาดข่าวในวันนี้นะครับ
อ่าก็ก็ให้ข่าวจริงๆแล้วก็เอ่อถ้าแดดยังอยู่
อาจจะปฏิบัติภารกิจการงานขยายผลได้เพิ่มเติมนะครับเมื่อสักครู่มีรถหวอ
นะครับเอ่อหลายคนก็ตกใจผมก็ตกใจผมก็วิ่งมาถามว่าเป็นอะไรนะครับ
มีคนเดินบอกเป็นอย่างนู้นขนกขยเยงนี้แต่พอส่งไปโรงพยาบาลของที่เป็นโรงพยาบาลของของมทบนะครับ
ที่วันวันนี้มทบสามสิบเจ็ด เอ่อเข้าเวรเป็นหลักของคีย์ในโรงพยาบาลสนามตรงนั้น
ก็ปรากฏว่าตรวจร่างกายครบถ้วนหมดแล้วนะครับเอ่อเป็นลมปลอดภัยนะฮะ
ตอนนี้นอนพักรักษาพักผ่อนอยู่นะครับเป็นลมปลอดภัย
เป็นเจ้าหน้าที่ปภมาจากอุบลราชธานีนะครับ มา เอ่อปภที่ขออาสามาช่วยงานที่เชียงรายอย่างเร่งด่วน
เป็นเอ่อเป็นอุปเป็นเป็นทีมที่ติดตั้งอุปกรณ์พวกเครื่องสูบน้ำ
พวกระบบไฟที่เก่งของปภก็อยากจะมาช่วยเพราะเขาได้ยินฝ่ายจากปภ.
รายงานไปว่าเรามีแต่อุปกรณ์แต่เราไม่มีคนพอเขาก็มาเพิ่งมาถึงนะครับ
ไม่นาน แล้วก็บอกว่าไม่รอช้าเพราะเพราะเหมือนเราทุกนาทีมีค่า
กระโดดไปทำงานเองไม่ได้ทานข้าวไม่ได้อะไรเป็นลมนะครับขอขออันนี้จริง
ส่วนใครจะเป็นข่าวหรือใครจะออกอะไรไปยังไง ผมถือว่าไม่ใช่ข่าวที่เป็นทางการ
นะครับแล้วผมยืนยันนะครับเพราะเมื่อกี้ผมยืนยันกับหมอ
เพราะว่าถ้าผมแถลงแล้วข้อเท็จจริงไม่ใช่เป็นอย่างนี้
ผมรายงานข้อได้จริงที่ผิดผมโดนอยู่แล้วนะครับ
อันนี้คือข้อเท็จจริงยืนยันนะครับขอบคุณครับ